พูดถึงเรื่องของอาชีพเนี่ยนะคะนึกถึงอีกที่หนึ่งคุณผู้ชม
ตอนนี้เนี่ยชาวนาเขาหันมาทำอาชีพเสริมนะบอกว่าไม่ต้องลงทุนเลยนะ
แต่ขายได้วันหนึ่งเนี่ยสองสามพันบาทเลยค่ะ ครับ นี่แหละเราไปแหล่งทำมาหากินเลยก็คือ
น้องน้ำที่อยู่ริมถนนนี่แหละคือช่วงน้ำหลากของทุกปีพื้นที่นาอำเภอหนองไผ่
จังหวัดเพชรบูรณ์ก็จะถูกน้ำท่วมขังเป็นประจำชาวบ้านก็เลยเข้าไปผันน้ำ
เอาไปเลี้ยงต้นข้าวพอน้ำแห้งปรากฏว่ามันก็เจอเนี่ยค่ะ
ปลาเล็กปลาน้อยเต็มท้องนาไปหมด ก็เลยช่วยกันจับนะใช้วิธี
ใช้แหใช้สวิงใช้ยออุปกรณ์มาพร้อมเลยแล้วก็เอามากินในครัวเรือน
จับไปจับมาได้ปลาเยอะกว่าห้าสิบกิโลกรัมเลยนะคุณ เยอะมากเลยนะ
เยอะขนาดนี้มันก็กินไม่ไหวทำยังไงล่ะขายสิคะคุณ
ที่จับมาได้นี่นะคะคุณผู้ชมก็มีทั้งปลาช่อนปลาขยงปลาตะเพียนปลาขาว
และอีกสารพัดปลาค่ะเอามาขายริมถนนขายถูกๆกิโลกรัมละสามสิบ
ถึงเจ็ดสิบบาทแม่ได้รับความสนใจจากชาวบ้าน
อย่างนี้ปลาปลาช่อนนะ

แยะมากมายคือแล้วเป็นปลาธรรมชาติ
ปลาหนองน้ำไม่ได้มีการเลี้ยงการบำรุงอะไรนะคะ
ทำให้ชาวบ้านเขาขายได้มีรายได้ต่อวัน สองถึงสามพัน บาทเลยทีเดียว
ถือเป็นอีกหนึ่งโอกาสในการสร้างอาชีพ

แถมมีเงินกลับมาให้ได้ใช้ไม่ขาดมือด้วย
แต่อันนี้ก็ต้องขอบคุณธรรมชาติถูกไหม
ที่มันแบบว่าสมดุลแบบนี้ให้เราได้อิงอาศัยให้เราทำมาหากิน
เพราะฉะนั้นธรรมชาติให้เราดีแบบนี้เราก็อย่าไปทำลายเขา

สุดยอดมากเป็นที่มาของคำว่าในน้ำมีปลา มีข้าว ในนา หอยด้วย
อุดมสมบูรณ์ค่ะแผ่นดินไทยของเรา
หอยเชอรี่หรือเปล่า ใช่หอยเชอรี่หอยโข่งหอยขมมีหมดเลย
เดี๋ยวนี้เขาฮิตไอ้นี่นะคุณหอยโข่งลวกอะ
ฉันไปเดินตลาดมันมีขายเยอะมากเลย
แล้วก็ไปถามเขาว่าหอยเก็บมาจากนาหรือเปล่า
มันหายากแล้วเขาบอกเดี๋ยวนี้มันมีฟาร์มเลี้ยงหอยเลยนะ
เลี้ยงหอยโข่งก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่สร้างรายได้นะ
เห็นไหมว่าเมืองไทยเรามีทรัพย์ในดินมีสินในน้ำมีอาหารอุดมสมบูรณ์โอ้ยสบาย